ผู้หญิงคนนี้จอดรถจักรยานยนต์เพื่อจะรับโทรศัพท์
ปรากฏว่ามีผู้ชายแปลกหน้าคนหนึ่งเดินมาขอเงินเธอยี่สิบบาท

ปรากฏว่าโดนกระชากโดนถีบรถมอเตอร์ไซค์แล้วโดนตุ้ยท้องด้วย
เธอใจสู้ฮะตามถ่ายคลิปนี้เอาไว้
คนเห็นเหตุการณ์เนี่ยไม่กล้าเข้าไปช่วยเพราะ

ผัวเมีย คุณผู้ชมไปดูคลิปกันนะครับ อ๋อ
พี่ทำรถหนูพังเนี่ย พี่เอายังไง พี่คุยกับหนูดีๆ พี่ทำรถ

เรื่อง อย่ากวนอย่ากวน พี่ทำรถหนูพัง

พี่ทำรถหนูพังพี่ผลักรถหนูทำไม ช่วยด้วยค่ะ ลุงลุง ลุงจับคนนั้นให้หน่อย จับคนนั้นให้หน่อย มันทำรถหนูพัง มันทำรถหนูพังเนี่ยลุงหนูเป็นผู้หญิงคนเดียวเนี่ย
ลุงแจ้งความให้หน่อยค่ะ

เมื่อกี้เขายังบอกเลยนะลุงแจ้งความให้หนูหน่อยค่ะ

แต่ไม่กล้าช่วยเหมือนกัน คิดว่าเขาเป็น ครับ
ผัวเมียกันทะเลาะกันมาเรื่องอะไรก็ไม่รู้เห็นไหม

คุณผู้ชมฮะแต่จริงแล้วผู้หญิงที่ถ่ายคลิป
ซึ่งเธอใจสู้ใจเด็ดมากนะฮะ
เธอโดนผู้ชายคนนี้ทำร้ายร่างกายนะครับ
ตอนแรกนะผู้หญิงคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มา

เธอเลยจอดข้างทางเพื่อจะรับโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะฮะ
ชายคนนี้เดินเข้ามาขอเงินยี่สิบบาท

แล้วก็ตุ้ยเธอตุ้ยท้องเธอ

แถวซอยเรียบคลองเปรมประชากร

ทีมข่าวลงพื้นที่จุดเกิดเหตุ

จุดดังกล่าวก็เป็นสะพานข้ามทางรถไฟ
แล้วก็เป็นจุดกลับรถตรงนี้ไป
กับพี่อมรรัฐเจ้าของร้านขายอาหารตามสั่ง
บอกว่าแถวนี้ไม่เคยมีเหตุชิงทรัพย์

เพราะว่าสามีที่นั่งอยู่หน้าบ้าน

เป็นการทำร้ายร่างกายแล้วก็ชิงทรัพย์กันนะครับ
ด้านของรอปภหมู่บ้านชื่อว่าคุณลุงสุชาติสุดสะเนี่ย

เห็นนะเห็นเหตุการณ์เลยชายหญิงทะเลาะกันมา
ฝ่ายชายเดินนำหน้าเหมือนในคลิปที่เราเห็นเนี่ยนะครับคุณผู้ชม
ส่วนผู้หญิงเดินถ่ายคลิปตามหลัง

ทั้งคู่อยู่ห่างกันประมาณสิบเมตรครับ
กระทั่งฝ่ายชายเดินออกไปถนนใหญ่
ฝ่ายหญิงก็จะตะโกนลุงลุงช่วยจับไว้หน่อยช่วยจับไว้หน่อย
แต่ตอนนั้นเข้าใจว่าสองคนเป็นผัวเมียกัน
ทะเลาะกันมาก็เลยไม่ได้เข้าไปช่วยนะฮะ
ฟังเสียงคุณลุงรอปภนะครับ
โกนให้ผมมาจับจับคนนั้นให้หน่อยเขาบอกอย่างนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่าจะให้จับทำไมของผม
ก็ว่าเข้าใจว่าเขาเป็นแฟนกันแล้วทะเลาะกันมาเขาโดนถีบรถล้มเขาบอกแต่ผมก็ไม่
นี่ฮะคุณลุงสุชาติรปภยังบอกนะครับ
หลังจากชายคนนั้นเดินหายไปเดินหนีจ้ำไปเลยนะฮะ
ฝ่ายหญิงก็ต้องเดินกลับไปเอารถมอเตอร์ไซค์

ไปแจ้งความหรือเปล่าเพราะว่าก็ยังไม่เห็นนะ
ว่าตำรวจมาที่จุดเกิดเหตุแต่ว่านี่
ผู้หญิงใจเด็ดถ่ายคลิปไว้ได้ถ่ายเห็น หน้าชัดเจนเลยนะฮะเออ
ก็ต้องฝากตำรวจด้วยนะครับ ครับ